เขาบอกว่าไปบุคคลโรงงานเป็นโรงงานผลิตน้ำผลไม้เถื่อน
ก็สามารถที่จะยึดของกลางน้ำผลไม้รวมได้กว่า เจ็ดพัน ขวดนะคะ
บอกว่าโรงงานแห่งนี้เนี่ยมีการสวมสิทธิ์ออ ยอของผลิตภัณฑ์อื่นด้วยค่ะ
จากกรณีที่กรมสรรพสามิตสุ่มซื้อตัวอย่างเครื่องดื่มน้ำผลไม้ในพื้นที่ภาคเหนือนะคะ
แล้วก็ไปตรวจพบน้ำผลไม้มีการทดสอบพบว่าเกณฑ์อัตราส่วนผสม
ซึ่งผลิตและจำหน่ายโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ย
เหมือนกับมีผลการทดสอบน้อยกว่าเกณฑ์อัตราส่วนผสม
โดยในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครปฐมก็ร้องขอให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ
แล้วก็ไปตรวจสอบผู้ประกอบการไม่ทราบชื่อและที่ตั้ง
ซึ่งผลิตและจำหน่ายอาหารปลอมผลไม้ดังกล่าวนะคะ
ไปตรวจสอบดูปรากฏว่าสถานที่ผลิตก็ไม่มีอยู่จริง
และยังใช้เลขสาระบบอาหารที่ไม่ได้รับอนุญาต
เข้าข่ายผลิตหรือจำหน่ายอาหารปลอมอันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายว่าด้วยอาหารค่ะ
ล่าสุดที่ศูนย์ปฏิบัติการคดีพิเศษเขตพื้นที่ห้ากรมสอบสวนคดีพิเศษ
นำโดยพันตำรวจโทกรวัตรปานประภากร รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ
มีการแถลงข่าวเรื่องการตรวจสอบพบสินค้าอาหารปลอม
ในรูปแบบของน้ำผลไม้มะขามยี่ห้อชื่นใจ
ก็เป็นลักษณะของบรรจุภัณฑ์ขวดผลิต
ตั้งอยู่ที่ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
จากการตรวจสอบผู้ผลิตไม่ได้อยู่ในสถานที่ดังกล่าวนะคะ
แต่ไปเปิดโรงงานผลิตในพื้นที่ของอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
และผลิตมาได้กว่า สอง ปีแล้ว
ไปตรวจค้นโรงงานผลิตอาหารชื่อห้างหุ้นส่วนจำกัดบุญเรืองการค้า
ตำบลบ้านเป้าอำเภอแม่แตง
ก็เลยตรวจยึดน้ำผลไม้ดังกล่าวไว้ได้กว่า เจ็ดพัน ขวด
รวมทั้งยังมีขวดที่รอบรรจุอยู่ด้วย
ซึ่งจากการตรวจสอบพบสีปรุงกลิ่นคล้ายกับมะขาม
ใส่ลงไปในระหว่างการผสมน้ำมะขาม
โดยที่ไม่มีส่วนผสมของมะขามจริงที่บรรจุอยู่ตามฉลากนะคะ
นอกจากนี้น้ำผลไม้ยี่ห้อดังกล่าวมีออยก็จริง
แต่ว่าอย.นี้เป็นการสวมสิทธิ์จากยี่ห้ออื่นมาโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยค่ะ ตามที่อยู่ ที่ปรากฏอยู่ใน ตามภาพที่ผมถ่ายรูปมาให้ดูนะครับ เป็นน้ำดื่มยี่ห้อชื่นใจประมาณ เจ็ดพัน ขวดนะครับรวมทั้ง กล่อง แล้วก็ เราไม่พบมะขามเลยเขาบอกว่าเป็นมะขามมันไม่มีมะขามอยู่ ก็มีใบมีโรงงาน
รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ

และก็อายัดน้ำผลไม้มะขามที่ผลิตทั้งหมด
ส่งตรวจสอบสารต้องห้ามอย่างละเอียด
พร้อมเข้าร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสพแม่แตง
เพื่อให้แจ้งข้อหาและดำเนินคดีกับผู้ผลิตต่อไปค่ะ

นี่ปลอมน้ำผลไม้ ปลอม ออย ขนาดมีอย. อะ
ก็ยังไม่ใช่ออยของผลิตภัณฑ์นี้อีกอะนะ

ใช่นะเพราะ ฉะนั้นต้องดูดีๆแล้วคุณผู้ชม ค่ะ